ซึ่งเรามักจะเห็นหนิงเนี่ยโพสต์ข้อความ ทัศนคติดีทั้งหลาย
ให้อ่านกันอยู่ตลอดอยู่แล้วล่าสุดนางถ่าย
กับหนังสือนางอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ ใช่นางพาลูกไปเที่ยวเมืองนอกอยู่นะ นะคะตอนนี้
ทดลองอ่านดูก่อนที่จะตัดสินใจว่าน่า
เบื่อ บางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นประโยชน์และ
ก็มองผ่านไปวันหนึ่งมันอาจจะมีค่าสำหรับเรา
แล้วในตอนจบก็จะรู้ว่าหนังสือประเภทไหนเหมาะสมกับเรา

นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าข่าวประมาณว่า
อยากกลับไปอยู่บ้านแม่แล้วอะไรไม่อยู่บ้านสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในตอนจบก็จะรู้ว่าหนังสือประเภทไหนเหมาะกับเราที่สุด
ไม่แต่บางทีพี่หนิงก็โพสต์บางอันที่แบบว่าแรนดอมก็มีเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ป่ะที่ตอนนั้นที่ไปเข้า ห้องน้ำอะที่บอกว่าอะไรนะ ใช่
ปวดฉี่จะไปเข้าห้องน้ำแล้วอะไรสักอันนั้นก็แรนดอมนี่ไม่ได้มีอะไร

เดี๋ยวนางก็ออกมาพูดตอนนี้นางกลับมาเมืองไทยแล้วนี่

กลับมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วกลับมาเพราะไอ้วุ้นอะ